เรื่องของข่าวในภูมิภาคนะครับไปที่จังหวัดบุรีรำ
มีเด็กชายอายุเก้าขวบครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง
น้องปันบอกว่าทำความดียามเช้าทุกวัน
ไปช่วยพระเนี่ยครับไปพระออกบินทบาท

โดยมีสามล้อพ่วงแบบนี้ครับรถจักรยานพ่วงไป

ขณะพระวัดบ้านทุ่งหรือว่าวัดป่าทุ่งสามัคคีธรรม
บ้านดอนแสลงพันธ์หมู่ที่สี่ตะบนนางรอง
อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำออกบินทบาท
และมีเด็กชายปัญญาธรปุญญศาสตร์
หรือว่าน้องปันอายุเก้าขวบนะครับ
ปั่นจักรยานแบบพ่วงข้างอย่างคล่องแค่ออกไปช่วยรับบินทบาท

กำลังศึกษาอยู่ชั้นปฐมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านโคก
หลวงพ่อได้ออกช่วยงานพระสงฆ์มาเป็นเวลาสามปีแล้วนะครับ

ก็จะขอคุณยายไปบวชเนียนที่วัดเป็นประจำอีกด้วย
ส่วนสาเหตุที่เข้ามาช่วยพระถือปิ่นโตรับบินทบาท

โดยตื่นนอนตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
เรารายการข่าวเช้าไทยรัฐเลยนะฮะ ตื่นมาพร้อมกับรายการของเราเลยนะ

เตรียมตัวปั่นจักรยานมาดักรอที่ซอยในหมู่บ้าน
เพื่อรอพระเดินบินทบาทช่วงหกโมงเช้า

จากการสอบถามคุณยายของน้องปันบอกว่า
น้องปันออกมาช่วยเหลือพระเป็นประจำ
ดัดแปลงรถจักรยานคู่ใจให้กลายเป็นรถพ่วงข้าง

จนน้องปันกลายเป็นที่รักและชื่นชม
จากชาวบ้านผู้พบเห็นเป็นอย่างมากล่ะครับผม
ส่วนหลวงตาที่วัดบ้านทุ่งได้แบ่งกับข้าวและขนม

เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย
ในครอบครัวอีกทางหนึ่งอีกด้วยนะครับ

ทำความดีนะตั้งแต่เด็กเลยนะครับ